เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวไปเที่ยวกันที่แรก
ลบบุรีไหม ไปลิงเยอะลบบุรี ไปเมืองลิงนะคะคุณผู้ชม
เราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของลิงแต่แค่นั้นไม่พอ
ที่ลบบุรีก็ถือว่าเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์
ไปเที่ยวที่นั่นทั้งทีแล้วต้องใส่ชุดไทยค่ะ
เพราะว่ากระแสชุดไทยเนี่ยตอนนี้ก็ยังแรงดีไม่มีตก
ยิ่งเดือนหน้านะคะกุมภาพันธ์เขาจะมีการจัดงานใหญ่ประจำปีขึ้นมาค่ะ
งานนี้พูดเลยว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง
ไปดูกันว่ามีอะไรให้ชมในงานนี้กันบ้างค่ะ
เตรียมชุดไทยกันให้พร้อมเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปกันที่บริเวณพระนาราราชนิเวศตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
นี่ค่ะแต่งกายชุดย้อนยุคกันไป คืองานนี้นะ
นายสุปกิจโพปภาพันธ์และนางจุรีพรโพปภาพันธ์
นายกเหล่ากาชาติจังหวัดลบบุรี
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็สถาบันการศึกษาต่างรวมแล้วมากันกว่าสามร้อยคน
ร่วมใจกันใส่ชุดไทยสวยงามแบบนี้เดินขบวนค่ะ
ไม่ได้มาก่อม็อบอะไรที่ไหนแต่มาประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องชาวลบบุรี
และพี่น้องทั่วประเทศมาใส่ชุดไทยกันให้ทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปเลย
ใช่แล้วเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมความเป็นไทย
ซึ่งชาวลบบุรีนะคะเขาก็จะแต่งกายแบบชุดย้อนยุคแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นสมัยตั้งแต่รัชกาลที่ห้าก็ได้นะคะ
ชุดไทยจักรีก็ได้ชุดสมัยไหนก็ใส่มา

เพราะเขาบอกว่าการแต่งกายแบบนี้นะ
นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์แล้ว
ยังเป็นการประชาสัมพันธ์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราชครั้งที่ สามสิบ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกด้วย
นี่นะคะคุณผู้ชมงานนี้เป็นงานยิ่งใหญ่และสำคัญมากของชาวลบบุรี
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ที่พระนาราราชนิเวศและโบราณสถานต่างที่อยู่รอบด้วยนะคะ
สำหรับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราชครั้งนี้
ก็เป็นการเทิดพระเกียรติองค์บูรพมหากษัตริย์ไทย
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
โดยเฉพาะสมเด็จพระนารายมหาราช
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอุปการณ์อเนกอนันต์ต่อเมืองลพบุรีนี่แหละค่ะ
รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของลบบุรีด้วย

อยากจะหยิบชุดไทยเอามาใส่ให้เต็มยดเลยนะคะ

ย้ำเลยค่ะว่าความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นวันที่แปดถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
ที่พระนาราราชนิเวศจังหวัดลบบุรี
ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายมหาราชครั้งที่สามสิบสอง
ตำบลท่าหินจังหวัดลบบุรีจ้า
ประชาสัมพันธ์กันตั้งแต่เนิ่นเลยนะ
ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ก็ไปเที่ยวกันได้ที่จังหวัดลบบุรี

แล้วก็เตรียมชุดไทยสวยไปใส่ไปถ่ายรูปกันด้วยนะคะ
เพราะว่าลบบุรีอย่างที่บอกแหละว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์มีสถาน
ที่ถ่ายรูปสวยเยอะแยะเลย